แต่แน่นอนค่ะใครดูบันเทิงไทยรัฐพรุ่งนี้รวย

เรื่องรวยผ่านไปแล้วนะคะมาดูความบันเทิงกันดีกว่าค่ะ
เมื่อวานค่ะบอสบอยค่ะบอสบอยหมอลำชื่อดังของเราเนี่ยแหละค่ะ

ก็ไปถามถ่ายเรื่องสารทุกข์สุขดิบนะคะ
ตัวเลขก็มีเหมือนกันคุณผู้ชมคือแบบนี้นะคะก่อนหน้านี้นะคะถ้าเราจำกันได้นะคะ
เราเคยรายงานข่าวไปแล้วว่าคณะของคุณบอสเนี่ยค่ะ
บอสบอยสิริชัยเนี่ยค่ะจากคณะหมอลำใจเกินร้อยเนี่ย
เกิดอุบัติเหตุคุณผู้ชมระหว่างที่เดินทางไปทำการแสดงที่จังหวัดมหาสารคามค่ะ
ด้วยความที่รถตู้เนี่ยเขียนไว้ว่าด้านหน้าหลาเลยบอยสิริชัย
ตอนนั้นแฟนตกออกตกใจกันใหญ่เลยบอกเอ้าคนในรถ คือไม่รู้ไงว่าใครอยู่ในรถบ้าง
คนในรถตู้เป็นบอสบอยหรือเปล่าเนี่ยตามภาพที่เห็นเลยคุณผู้ชมนะคะ
ปรากฏว่าในรถตู้ไม่มีบอสบอยนะคะมีสมาชิกเพียงสามคนเท่านั้นก็คือน้องนัท
หลานชายของพี่บอยนะคะคนขับรถตู้แล้วก็คุณออยค่ะเป็นแฟนน้องนัทนะคะ
แล้วก็เป็นแม่แพลวคนดูแลเสื้อผ้าอาหารให้พี่บอยค่ะซึ่งรถตู้ที่เกิดอุบัติเหตุนะคะ
เป็นรถตู้สีบอลเลขทะเบียน สี่ศูนย์ศูนย์สองห้าศูนย์ จังหวัดมหาสารคามแบบป้ายที่โชว์ตรงนี้เลยค่ะ
สภาพด้านหน้าเนี่ยพังยับเยินตามภาพที่เห็นแต่ว่าคนไม่เป็นไรเลยนะก็เหลือเชื่อเหมือนกันค่ะ
ล่าสุดอย่างที่บอกไปนะคะบอสบอยมาที่กรุงเทพค่ะน้องรถเบนท์ก็เลยไปอัปเดตนิดนึงนะคะ
ถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมาเจ้าตัวบอกว่าเอาจริงไม่อยากจะโกรธถือโทษโกรธใครแล้วนะคะ
ก็ถือว่ามันเป็นคราวเคราะห์นะก็ให้กำลังใจกันไปนะคะ
ส่วนข้าวของที่เสียหายหาใหม่ก็ได้เอาไปฟังเสียงหน่อยค่ะ
มันก็จำเป็นก็ขอแค่ให้ ชีวิตของคนเนี่ยปลอดภัย ครับ
ส่วนเรื่องข้าวของเราเราหาใหม่ได้มันก็สุดวิสัยนะ
ถ้าพูดถึงเรื่องอุบัติเหตุใช่ไหมครับเราไม่ได้อยากให้เกิด
ทุกคนจะเข้าใจว่าบอยอยู่ในนั้นวันนั้นไปกับแอนครับ นั่งรถกับแอน
บอยไม่ได้อยู่บนรถคันนั้นครับ
เอาล่ะค่ะก็เป็นกำลังใจให้หมอลำใจเกินร้อยกันได้นะคะ
พูดถึงบอสบอยนี่บอกเป็นที่แรกเลย
เขากำลังจะมีข่าวดีกับซ้อแอนอรดี
เขาได้เลิกนะคะแล้วคุณผู้ชมซึ่งเลิกดีเนี่ยก็คือบอกเราที่แรกที่เดียวเลยค่ะ
เขากำลังจะมีงานมั่นคู่กัน

ทำการแสดงที่กรุงเทพแถวหมอชิดนี่แหละค่ะ

ก็เปิดใจกันตรงบอสบอยยืดอกเลยนะคะ
ยอมรับแมนว่าเรื่องจริงครับ

ทั้งคู่จะมีข่าวดีเรื่องการจัดงานมั่นตามพิธีที่โรงแรมที่จังหวัดขอนแก่น
ในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน
ก็คือเดือนหน้าเนี่ย เลิกดี
เมษายนคนแต่งงานหลายคู่นะ เป็นพิธีมั่นกันก่อนนะคะ

แล้วก็รู้สึกว่าวันอาทิตย์นะคะซ้อยแอนก็จะมากรุงเทพ
เอาล่ะเดี๋ยวเราจะไปถามว่าเขาจะเตรียมตรงเตรียมงานยังไงกันบ้าง

จะแต่งงานแล้วครับจะแต่งงานแล้วครับ
จะแต่งงานแล้วครับผมนี่ก็จะมั่นเดือนเดือนหน้านี้ครับ
มั่นเดือนหน้าแล้วก็จะแต่งงานเดือนมกราสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ
เราคิดว่าแฟนคลับเนี่ยทำให้เรามีวันนี้แล้วทำให้เราได้ได้เป็นแฟนกันได้แต่งงาน
คือแฟนคลับคือผู้มีอุปการะแล้วก็เป็นคนที่จุดประกายให้เราได้ได้มีโอกาสได้มาทำงานด้วยกัน
แล้วก็ได้มารักกันครับ
สถานที่ก็คือเป็นโรงแรมครับแล้วทีนี้ก็
กำหนดการก็คือเรียบร้อยแล้ว

ก็สรุปก็คือมั่นวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนะคะ
เชอรี่เพราะว่าส่วนตัวชอบสองแปดแล้วก็เลยไปสองเก้า

เอาเป็นว่าเลิกงามยามดีวันไหนก็แล้วแต่พี่แจ๊กกะรีนพร้อมใส่ซอง
แล้วก็จะพร้อมไปลำเลยค่ะ